อีกข่าวหนึ่งมีคราบเลือดค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่คราบเลือดอย่างเดียวเจอศพแล้วคนตายเนี่ยเป็นสามี
คนที่ทำเนี่ยนะคะคือภรรยาภรรยาเนี่ยเอามีดจ้วงแทงสามีปาดคอสามี
จนสามีเสียชีวิตคาห้องน้ำแล้วภรรยาเนี่ยโทรไปบอกพ่อ
ว่าฆ่าสามีตัวเองแล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรร
ในพื้นที่บางละมุงชนบุรีค่ะตำรวจสภบางละมุง
แล้วก็กู้ภัยเนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้น
เจอเป็นคราบเลือดหยดไปเป็นทางเลย
จากในบ้านมาถึงประตูรั้วแล้วตอนเข้าไปนะคะคุณผู้ชม
กลิ่นคาวเลือดเนี่ยคละคลุ้งเลยฝาบ้านก็มีคราบเลือด
ผนังบ้านราวบันไดพอเดินไปถึงห้องน้ำเนี่ย
เจอศพของผู้ตายคือนายบุรินบำรุงผลหรือว่านายเก่ง
อายุ ยี่สิบสาม ปี ก็มีอาชีพเป็นชิปปิ้งเนี่ยนะคะ
สภาพผู้ตายเนี่ยคือเปลือยกายอยู่แล้วก็โดนของมีคมทั้งแทง
ทั้งฟันทั้งปาดเป็นสิบแผลที่หน้าอกที่ใบหน้าที่ลำคอ
แล้วตรงห้องน้ำเนี่ยรอยเลือดมันกระจายกระเซ็น
กระเด็นไปทั่วห้องเลยอะค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
ก็มาตรวจสอบมาเก็บหลักฐานเก็บวัตถุพยาน
รวมถึงเก็บลายนิ้วมือแฝงทีนี้ จากการสอบถาม
นางสาวกฤษณาฟักสุขจิตเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยนางสาวอรัญญาเสริมทรัพย์
หรือว่าโบอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ยเป็นภรรยาของในเก่ง
โบเนี่ยโทรศัพท์มามาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเก่งเนี่ยออกไปข้างนอกมีรถเก๋งมารับ
รถเก่งนั้นน่ะคงจะเป็นผู้หญิงแล้วโบซึ่งเป็นภรรยาก็เลยคิดว่า
ผู้หญิงที่มารับน่ะน่าจะเป็นกิ๊กของในเก่ง
ฝ่ายในเก่งเนี่ยนะคะก็ไลน์มาหานางสาวกฤษณาบอกว่า
จะขอมานอนที่บ้านด้วยได้ไหมทีนี้นางสาวกฤษณาปฏิเสธค่ะ
บอกว่าไม่เอากลับไปนอนกับเมียสิเก่งกลับไปนอนกับโบนู่น
ตอนนั้นทุ่มหนึ่งซึ่งในเก่งไม่ได้อ่านข้อความแล้วนะคะ
จนมารับโทรศัพท์จากน้าของ นางสาวโบเนี่ย
บอกว่าน้าโทรมาบอกว่าให้คุณกฤษณา
ช่วยเข้าไปดูที่บ้านหน่อยเพราะว่าโบเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกพ่อ
แล้วพ่อก็มาบอกนะบอกว่าลงมือฆ่าสามีตัวเองตายอยู่ในห้องน้ำ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีข้อมูลจากเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าเพื่อนบ้านอะ
เขาก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าได้ยินเสียงดังเลย
เป็นเสียงทะเลาะกันแล้วก็มีเสียงผู้ชายเนี่ย
ร้องขอให้ปล่อยขอให้พอส่วนเสียงผู้หญิงเนี่ยก็ร้องไห้อยู่เป็นระยะระยะ
เพื่อนบ้านก็มารู้ทีหลังเหมือนกันว่าสามีอะเอ่อ
ฝ่ายสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้วครับเออเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชายสุวรรณนุกูลผู้กำกับสพบังละมุงบอกว่า
แนวทางการสอบสวนเนี่ย คือจากการสอบถามเพื่อนบ้านด้วย
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันได้ยินเสียงคนร้องไห้
เบื้องต้นก็เลยสั่งให้ชุดสืบสวนต้องลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วข้อมูลของสามีภรรยาคู่นี้ทั้งเก่งและโบอยู่กินกันมาสามปี
มีลูกด้วยกันเนี่ยสองคนผู้ชายเนี่ยยังเล็กอยู่เลยขวบครึ่ง
ส่วนผู้หญิงนี่เล็กมากนะคะอายุสามเดือนเท่านั้นเอง
ทีนี้ตำรวจบอกว่าปมเหตุเนี่ยอาจจะมาจากความหึงหวง
ฝ่ายชายอาจจะไปมีหญิงอื่น
แล้วล่าสุดก็ได้เบาะแสด้วยว่าฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยา
เป็นคนก่อเหตุได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้กำลังไปรักษาตัวที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ